เรื่องต่อไปครับสำหรับคณะกรรมการโรคติดต่อก็มีมติอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสงกรานต์ ในช่วงเวลาสงกรานต์สิ่งที่ อันตรายก็คือการที่จะมีการรวมตัวของกันของคนโดยเฉพาะการที่จะเลี้ยงฉลองสังสรรค์โดยเฉพาะการซื้อสุรา คณะกรรมการโรคติดต่อก็มีการพิจารณาเรื่องนี้และประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้เรายังสถานการณ์ดีขึ้นทุกๆวันและเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ super spreader ในช่วง
สงกรานต์ซึ่งจะทำให้เราต้องไปนับหนึ่งใหม่หมด คณะกรรมการโรคติดต่อจึง ได้มีการออกคำสั่งจะมีการออกคำสั่งในวันนี้ให้มีการงดขายสุรานะครับก็คือให้ร้านค้าหรือสถานประกอบการขายสุราประเภทที่หนึ่งและสองที่ได้รับการอนุญาตให้จำหน่ายสุราตามพรบภาษีสรรพสามิตนะครับให้งดจำหน่ายสุรา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายง่ายๆก็คือเรา มีการใช้คำว่าสุราประเภทที่หนึ่ง
ภทที่สองซึ่งทำอาจจะทำให้หลายคนสงสัยว่าคืออะไรประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สองก็คือเป็นการจำแนกว่าขายปลีกกับขายส่งนะครับแต่ใจความสำคัญของประกาศนี้ก็คือการให้งดจำหน่ายสุรา โดยไม่ให้มีการจำหน่ายสุราทุกๆร้านเลยนะครับอันนี้คือขอให้ท่านเข้าใจได้ง่ายๆอย่างนี้แล้วก็ช่วงเวลาที่เรางดก็คือตั้งแต่วันที่สิบเมษายนจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายนนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือให้ทุกๆท่าน
ให้เข้าใจและก็ให้ความร่วมมือกับเรา เรามาได้ไกลแล้วครับ อีกนิดเดียวเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดี ดังนั้นให้ความร่วมมือกับเรา แล้วก็ไม่ต้องให้พวกเราทุกคนต้องไปเริ่มต้นกันใหม่นะครับ